ศักยภาพสูง เตรียมนำพลังความร้อนใต้พิภพมาผลิตไฟฟ้า
พบกันวันอังคาร สิบนาฬิกาสิบห้านาที